เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะเป็นรถบรรทุกเนี่ยนะคะ ครับ
พอขับมาแล้วเกิดเกี่ยวเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์คือคนซ้อนหลุดเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุก
แล้วก็โดนทับบริเวณศีรษะเสียชีวิตเลยนะคะ

โอ้โหจังหวะนาทีที่เกิดเหตุเลยคุณ
รถหกล้อเป็นรถบรรทุกดินขับมา
แล้วเหมือนกับไปเกี่ยวมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้านะ
ทีนี้จังหวะนั้นนะคะมันก็เสียหลักค่ะ

แล้วคนซ้อนถูกล้อรถทับศีรษะค่ะ

อายุประมาณห้าสิบกว่าปีเนี่ยนะคะ
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ

คุณลุงอำพรอายุหกสิบสามปีเนี่ยรอดแต่ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณสักหกโมงครึ่งตอนเย็น
ตรงถนนพหลโยธินขาออกหน้าตลาดสะพานใหม่นะคะ
ทีนี้คุณลุงเนี่ยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะ
คนขับรถหกล้อบรรทุกดินไม่มาดูที่เกิดเหตุเลย

ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็นเนี่ย
ทำไมรถบรรทุกถึงออกมาวิ่งบนท้องถนนในพื้นที่กรุงเทพล่ะ

ว่ารถหกล้อขึ้นไปเนี่ยห้ามวิ่งในช่วงเวลาเร่งด่วน

ห้ามวิ่งหกโมงถึงเก้าโมงเช้าช่วงหนึ่งละ
กับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเย็นช่วงเวลาเร่งด่วน
หลังจากเลิกเรียนเลิกงานคือสี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
แต่วันหยุดราชการอันนี้ไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากให้สื่อช่วยตามคดีนี้หน่อย
แล้วก็มีรายงานด้วยนะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
รถบรรทุกคันนี้ไปจอดห่างจากจุดที่มีการเฉียวชน

ห่างออกไปสักสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร
คนขับรถลงมาแล้วก็เดินวนดูรอบรถ
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบสามสิบเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากนั้นพอเขามาลงมาดูรอบรถตัวเองแล้ว
ก็ขึ้นรถแล้วก็ขับไปมุ่งหน้าทางรังสิตค่ะ
ว่าเมื่อกี้ชนหรือว่าทับใครหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วรถบรรทุกดินคันนี้เนี่ย
ทีนี้ตำรวจมีภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้วใช่ไหมคะ
อยู่ระหว่างตามตัวคนขับรถบรรทุกดินมาดำเนินคดี
ส่วนร่างของคุณป้าที่โดนรถทับจนเสียชีวิต
ทางป่อเต็กตึงเนี่ยส่งพิสูจน์สถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลภูมิพล
นะคะแล้ว เดี๋ยวจะแจ้งให้ญาตินำร่างไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ ครับ ครับ